ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือก่อนนะฮะ

ครับ เอาล่ะมาดูอีกคู่กรณีหนึ่ง

เลี้ยงไก่ชนไว้หลังหอพักทายก่อน

งู อ่างูก๊อฟอะ

เอาเหรอ เออเนี่ยฮะลุมกัดอยู่นี่แหละครับ โอ้ย
คุณผู้ชมครับภาพวงจรปิดจับภาพ
หมาหมู่เนี่ยหมาหมู่จริงอันนี้สี่ห้าตัวนะครับลุมกัดไก่ชนในเล้า
พี่กรกฎมณีวันอายุยี่สิบเก้าปีเจ้าของหอพัก
นำภาพนี้มาฟ้องนักข่าวของเราบอกว่า

มีหลักฐานแต่ก็เอาผิดตัวไหนไม่ได้เลย
ตอนนี้เดือดร้อนมากมันมากันทุกวัน
เจ้าของไก่ชนเล่าให้ฟังบอกว่าน่าเห็นใจ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้ว่าทำไมน่าเห็นใจ
เมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาครับ
มีสุนัขหกถึงเจ็ดตัวเข้าไปกัดไก่ชนที่เลี้ยงไว้ในเล้า

ตายทันทีแปดตัวทั้งแปดตัวรู้ไหมว่ามูลค่ารวมกันเท่าไหร่

ครับผมเขาพยายามตามหาว่าหมาที่ไหนนะเข้ามากัดไก่ชนของเขา

แต่ปรากฏว่ามันเป็นหมาจรจัดอาศัยอยู่ในซอย
แต่มันก็มีคนเอาข้าวเอาน้ำให้มันกินนะ
แต่พอไปถามว่าใครเป็นเจ้าของหมาเนี่ย
คุณว่าจะมีคนรับไหม ไม่มีส่ายหน้ากันหมดครับ ไม่มีฮะ
ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของสุนัข
ครั้งแรกพี่เขาโดนไปห้าหมื่นครับ
ครั้งที่สองโดนไปวันที่สิบสองกันยายน
สุนัขในกลุ่มเดียวกันจากชุดแรกน่ะ

แล้วกัดไก่ที่เลี้ยงไว้ตายไปอีกสองตัว
คราวนี้หมดไปอีก สามพัน บวกเลขกันนะครับ
หรือห้าหมื่นแล้วสามพันแล้ว
ครั้งที่สามโดนอีกครับสิบเอ็ดตุลาคม
เขาลืมปิดประตู ลืมปิดประตูล้าวไก่เลย
มันก็เลยเปิดทางให้หมาชุดเดิมเนี่ย
เข้าไปกัดไก่ชนคราวนี้เล่นชุดใหญ่เลย
เล่นชุดใหญ่เจ็ดตัวตายยกเล้า
คราวนี้เสียหายอีกหกหมื่นห้าครับ
โอ้โห คือซื้อมาแพงอะนะฮะ
พี่กรกฎบอกว่าไปแจ้งความที่สพเมืองบุรีรำแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าคุณครับไม่มีคู่กรณี
เอาผิดใครอะนั่นสินะฮะเลยไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรม
ก็ได้รับคำตอบว่าให้ไปร้องที่เทศบาลเมือง
พี่กรกฎบอกงงไปหมดจะพึ่งใครได้บ้าง
จึงมาฟ้องพี่นักข่าวบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาจัดการให้ทีโดยเฉพาะสุนัขจรจัด
ที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาแก้ไขอย่างจริงจัง
ตอนนี้มีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นประจำ
แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไรเพราะสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพรบคุ้มครอง
ลงมือจัดการเองพี่เขากลัวว่าเดี๋ยว จับใครไม่ได้
พี่เขาแหละจะถูกจับ ข้อหาทารุณกรรมสัตว์
แต่คุณผู้ชมครับเรื่องของการให้ข้าวให้น้ำหมาจรจัดสุนัขจรจัด
จิตใจท่านดีแต่มันเคยมีคดีความนะครับ
ถ้าเขาสืบสวนได้ว่าท่านให้เป็นประจำให้เป็นประจำให้เป็นประจำ

เขาเคยสอบสวนกันมาเป็นคดีครับ
เออ ดีจังเลยข้อมูลนี้พี่เบิร์ต
ก็ดูกันดีเดี๋ยวคือใจบุญก็ส่วนใจบุญ

คือแถวบ้านมีปัญหานี้เหมือนกัน จะมีหมาจรจัดเกือบสิบตัว เออเป็นไง
ตอนเย็นจะมีคุณป้าคนหนึ่งขี่รถเก่งมาเลยนะ
เอาอาหารไปกอให้มันกินริมถนน
แล้วคุณป้าก็ไปแล้วก็ปล่อยกลุ่มหมาจรจัดอยู่อย่างนั้นนะฮะ
ใครขับรถผ่านมันก็วิ่งไล่กัดเขา
สุดท้ายนะก็เอาความผิดใครไม่ได้

ถ้าเกิดคุณให้อาหารเขาบ่อยคือเอาผิดได้ใช่ไหม
คือสืบทราบได้ว่าคนนี้ให้เป็นประจำ

เหมือนหนึ่งเลี้ยงดูเนี่ย อ่านั่นแหละครับ นั่นแหละสิ

อย่างที่พี่เบิร์ตบอกนะคะความเอ็นดู
กับเรื่องของสิ่งที่มันจะตามมาต้องชั่งน้ำหนักให้ดี ใช่